ดูกันหน่อยเลยนะคะ เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันนี้เนี่ยจริงๆมีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นเยอะมากเลยและแน่นอนค่ะคือเวลาคนไทยของเราเนี่ยเจ็บป่วยเจ็บป่วยกันเยอะขึ้น แล้วค่ารักษาพยาบาลมันแพงแพงบาง คนบอกว่าอะแน่นอนแหละความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยครับ ครับ อะฮะ อืม
แล้วจะทำอย่างไรให้ทุกคนเนี่ยมีหลักประกันในการใช้ชีวิตมากขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันนะคะใน
ช่วง Handle with Care เพราะชีวิต
อย่างที่บอกไปว่าชีวิตคือสิ่งเปราะบางการทำประกันภัยนั้นจะทำให้เราลดความเสี่ยงและมีความมั่นใจในชีวิตเพิ่มมากขึ้นครับ
ล่าสุดนะครับหน่วยงานที่กำกับดูแลเรื่องของประกันภัย
เขามีการประชุมกันแล้วเคาะออกมาสามมาตรการ
เพื่อเป็นการเสริมสามเขี้ยวเล็บในการคุ้มครองผู้ที่มีสิทธิ์
ในการเอาประกันภัยเพื่อให้ชีวิตนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นครับ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางด้านของคปภ.
เขามีการประชุมกันครับทางด้านของดรสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคอปพ.
บอกว่าการประชุมคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคและผู้มีส่วนร่วมด้านการเอาประกันภัย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเขามีการลงความเห็นกัน
ในการจะเสนอแนะข้อเพิ่มเติมกับเรื่องของมาตรการนะครับ
ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการคุ้มครองการประกันประโยชน์ด้านประกันในสามประเด็นครับ
ประเด็นแรกคือการกำหนดกรอบแนวทางการกำหนดจำนวนวันซ่อมรถ
เพื่อนำไปคำนวณเรื่องของค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ
ในกรณีคุณรถของคุณผู้ชมนั้นไปประสบอุบัติเหตุนะครับ
ในส่วนของประเด็นที่สองคือเรื่องของคำนวณปริมาณแอลกอฮอลในเลือดตามเงื่อนไขประกันให้ชัดเจน
รวมไปถึงเรื่องของเมากัญชาใบกระท่อมสารเสพติดด้วยไม่ใช่แค่แอลกอฮอล์อย่างเดียวนะครับ
และประเด็นที่สามคือถ้าเกิดเกิดอุทธกภัยหรือเกิดเรื่องของไฟมงไฟไหม้ต่างๆเนี่ย
ทางด้านของหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องลงพื้นที่ให้เร็วแล้วก็ต้องนำเทคโนโลยีต่าง
ไปช่วยประชาชนเพื่อนำสิทธิประโยชน์ต่างไปช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที
อันนี้ก็เป็นสามมาตรการที่ออกมาเพิ่มเขี้ยวเล็บล่าสุดในการที่จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับประชาชนผู้เอาประกันภัยครับ
และตอนนี้ถึงแม้ในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยเพิ่งจะได้รัฐบาลใหม่เพิ่งได้นายกเศรษฐกิจเพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวก็ตาม
แต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องของการทำประกันภัยแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เดือนแรกของปีนี้เรื่องของการทำประกันภัยเพิ่มสูงขึ้น สี่ถึง
ก็เป็นทิศทางที่ดีแสดงว่าประชาชนนั้นเห็นความสำคัญในการทำประกันภัยเพิ่มมากขึ้น
แต่หลักๆแล้วเหตุผลเป็นเพราะอะไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
สมาคมประกันชีวิตไทยตั้งเป้าอุตสาหกรรมประกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โตสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์
แต่ผ่านมาได้เพียง ห้า เดือน พบว่ายอดทำประกันสุขภาพโตขึ้นกว่าที่คาดการณ์อยู่ที่
เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อลดลงทำให้กำลังซื้อเพิ่มมากขึ้น
ประชาชนเข้าถึงผลิตภัณฑ์ผ่านทางตัวแทนและเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้น
ที่สำคัญวิกฤตโควิดที่ผ่านมาทำให้คนไทยมองเห็นประโยชน์ของประกันสุขภาพมากขึ้นด้วย
สำหรับในประเทศไทยเองเนี่ยคือแนวโน้มก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้
เรื่องของความจำเป็นในแง่ของสุขภาพ การที่คนมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น
ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็การพัฒนาในมิติของ แบบประกันรวมถึงการ service ต่างๆที่ตอบโจทย์ ความต้องการที่มากขึ้น ปัจจุบันกรมธรรม์ประกันชีวิตมีประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับจำนวนประชากร ดังนั้นโอกาสในการเติบโตยังคงสูงขึ้น โดยเฉพาะประกันชีวิตที่คนไทยเริ่มมีการวางแผนสร้างความมั่น
คงในอนาคต ขณะเดียวกันต้องยอมรับว่า
ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ดังนั้นคนจึงสนใจที่จะวางแผน

และวางแผนชีวิตในวัยเกษียณ

ซึ่งเรื่องนี้ก็มีทั้งภาคหน่วยงานที่กำกับดูแล
อย่างสำนักงานคอปภก็มีการพูดคุยกัน

ในเรื่องของการที่จะทำยังไงที่จะพัฒนา
เรื่องของไอ้ตัวบำนาญออกมาตอบโจทย์ให้ได้มากขึ้น

อาจจะมีอะไรที่พัฒนาได้มากกว่านี้อีก
เช่นว่าเราควรจะมองใน กลุ่มที่อาจจะยังยังเข้าไม่ถึง
ในเรื่องของการประกันเช่น คนที่จริงๆอาจจะมีรายได้ที่น้อย
แล้วการที่จะควรจะมีความคุ้มครองในแง่ของประกันชีวิต
ตัวเบี้ยประกันที่สามารถที่จะตอบโจทย์ ไปได้
กับในแง่ของกำลังซื้อต่างๆนานา
และเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคปัจจุบันได้ตรงจุดมากขึ้น
สมาคมได้หารือกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับ
และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภพิจารณาผลิตภัณฑ์
สำหรับคนที่เคยเป็นโรคแล้วรักษาจนหายดี

ขณะเดียวกันบริษัทประกันเองก็ต้องสร้างความมั่นคง
การบริหารความเสี่ยงและทำเบี้ยประกันที่เหมาะสม
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ